คุณผู้ชมน้องปุ้ยน้องดอมรู้จักขนมกล้วยขยำไหม

แล้วถ้าพูดว่าข้าวต้มลูกโยนพอเคยได้ยินไหม

แล้วข้าวต้มลูกโยนมีที่มาที่ไปเป็นยังไง

เป็นบรรยากาศที่สวนเรียนรู้วัฒนธรรมอาหารมอนราชบุรีครับ
ซึ่งพี่น้องชาวไทยเชื้อสายมอนนะฮะ

ช่วยกันทำขนมข้าวต้มลูกโยน

หนึ่งในเมนูอาหารวัฒนธรรมสำหรับของชาวมอนนะฮะ
เวลาอยู่ในสำหรับอาหารของชาวมอนต้องมี

ชาวบ้านเขาจะเอาข้าวเหนียวมาแช่น้ำแล้วล้างให้สะอาดเนี่ยครับ

แล้วก็เอาไปผสมกับกล้วยน้ำว้าสุก

แล้วก็เกลือให้มันเค็มปลาแร่มหน่อย

จากนั้นก็เอาไปห่อด้วยใบอ่อนของมะพร้าว

แล้วใช้เส้นตอกมัดให้แน่น

เพื่อให้ขนมสุกทั่วถึงกัน

นะครับท่านประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยว

ตามความเชื่อแล้วก็ศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนานะนะ

จะนำขนมข้าวต้มลูกโยนนี้
ใส่บาทในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา

ก็ป้องกันไม่ให้มีผู้หญิงไปถูกเนื้อต้องตัวพระสงฆ์ท่าน
อยู่ข้างหลังเพราะอยู่ข้างหลังไม่ถึงนี่
ไม่ถึงแล้วทำไง อ่าถูกก็ ต้องโยนข้าวต้มเนี้ยก็ต้อง โยน ทำ ไงอะคะ อ๋อ
ไปให้ผู้ชายที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับใส่บาทให้นี่แหละครับ
เขาถึงเรียกว่า เออข้าวต้มลูกโยน อีกอย่าง ข้าวต้มลูกโยน ค่ะ
ไอ้ขนมข้าวต้มลูกโยนเนี่ยมันเก็บไว้ได้นานหลายวันเนี่ยครับ
ถ้าใครนึกภาพไม่ออกผมว่าหลายคนเคยกินแหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้เรียกแบบนี้
นะครับเนี่ยกินอิ่มนานอยู่ท้องนะครับ
ชาวบ้านมักจะพกติดตัวออกไปเลือกสวนไร่นานอะนะไปไปทำสวนทำนานอะ
พกไปกินอิ่มขนมข้าวต้มลูกโยนที่เห็นนี้นะครับ
ขณะนี้ถูกนำไปขายในงานโอ้โหชื่องานเดี๋ยวนะ
ผมขออนุญาตตั้งใจก่อน เจี๊ยะม่งโร่งม่นเดิน
ราชบุรีปุ้ยพอพี่อ่านครั้งเดียวมันหันมาจะให้อ่านอีก
นะครับกินดูอยู่กินอยู่ดูมอนเมืองราชบุรีนะครับ
ครั้งที่หกเมื่อวานนี้ณบริเวณหน้าวิหารปากี
วัดใหญ่นครชุมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ
แต่ในพื้นที่ในช่วงนี้ยังพอมีขนมชนิดนี้
ขายไปลองหาซื้อชิมได้ แต่ในกรุงเทพ ถ้าไม่เห็นแล้วเนาะ ค่ะ เออ
น้อยน้อยมีแต่น้อยต้องเป็นร้านขนมไทยจริงอะ ใช่นะ